ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในแม่น้ำยมนะครับ
ตั้งแต่จังหวัดแพร่ลงมาที่อำเภอสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ

ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสรอัตมรวิมรังศรีอำรุณนะครับ

รายงานสดมาจากจังหวัดสุโขทัยครับ
กระสอบทรายกว่า สองพัน กระสอบที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ
เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้นำไปอุดท่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำยม
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำในแม่น้ำยมนั้นไหลย้อนกลับเข้าท่วม

หลังจากพบว่าปริมาณน้ำนั้นเริ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
จากการเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำของทีมข่าวก็พบนะครับว่า
มวลน้ำในแม่น้ำยมนั้นสูงสุดมีปริมาณ หนึ่งพันหกร้อยสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
หนึ่งซีที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ในเวลาประมาณหกนาฬิกาของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
โดยมีปริมาณน้ำลดลงเหลือเพียง หนึ่งพันสิบหก ลูกบาทเมตรต่อวินาที
และมีแนวโน้มเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากยังคงมีมวลปริมาณน้ำจากลำน้ำสาขา

จะมีน้ำสูงสุดที่ไหลเข้าสู่อำเภอศรีชัชนาลัย
จังหวัดสุโขทัยไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งจะยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
และจะแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้รับทราบ
ซึ่งสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
พบว่าบริเวณอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่มีระดับสูงถึงเก้าเมตรสองเซนติเมตร
และลดลงเหลือเพียงห้าเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตร
ที่บริเวณอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
และเพิ่มสูงขึ้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เมตรเซนติเมตรขออภัยครับเซนติเมตรเนื่องจากยัง
มวลน้ำขนาดใหญ่ในของลุ่มน้ำยมนะฮะที่มาจากจังหวัดแพร่ประมาณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย
คาดว่าจะรวมกับน้ำสาขา แล้วก็ไหลมาถึงที่ประตูระบายบ้านหาดสะพานจันทร์เนี่ย
เช้าของวันที่สิบเก้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
คือในส่วนแนวทางการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำนะฮะ
ขณะนี้เราได้มีการลดยอดลดลดยอดน้ำบริเวณเหนืออาคารชลประทานเนี่ยเพื่อรองรับมวลน้ำขนาดใหญ่
ประหลัดอำเภอสวรรคโลกก็ระบุนะครับว่าพื้นที่ในอำเภอสวรรคโลก
เคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วย
ทำให้นำบทเรียนในครั้งนั้นมาปรับแผนในการรับมือ
โดยในปีนี้ได้สั่งการให้ตำบลและเทศบาลทุกแห่งไปสำรวจจุดเสี่ยงบริเวณริมแม่น้ำยม
และริมแม่น้ำสาขารวมถึงเตรียมจุดอพยพในแต่ละหมู่บ้านด้วย
นอกจากนี้ได้ประสานไปยังเทศบาลเมืองสวรรคโลก
ให้เตรียมเรือท้องแบนและเตรียมกระสอบทรายนำไปอุดท่อระบายน้ำลงแม่น้ำยมในเขตเทศบาลเมืองสวรรคโลก
เพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำยมไหลย้อนกลับเข้าท่วมเทศบาลเมือง
รวมถึงจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่นะครับ
ซึ่งทั้งหมดได้มีการดำเนินการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
โดยยืนยันว่าหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพันธ
จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างแน่นอน
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเตือนพี่น้องประชาชน
เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้

และในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมในพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งก็ขอเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว
ให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน

และนี่ก็คือสถานการณ์การเตรียมความพร้อมล่าสุด
ในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
สราชละวิหลังศรีอรุณข่าวแถวรัฐทีวี
รายงานจากเทศบาลเมืองสุโขขอไปครับเทศบาลเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ